คนนี้งานบุญที่ไหนนะไปที่นั่น
งานกุศลขอให้บอกขอให้เขามีส่วนร่วมด้วยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะก็ทำเอาเหล่าโซเชียลนะ

เมื่อเจ้าตัวโพสต์ข้อความผ่านไอจีว่า
ธรณีนี้เป็นพยานเมื่อข้าพเจ้าสิ้นลมหายใจแล้ว
ขออุทิศร่างกายนี้ให้แก่โรงพยาบาล
โดยนักร้องหนุ่มค่ะได้เผยกับพี่แจ๊กกะรีนนะว่า

หลังจากที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆค่ะ
พอพอมาคิดว่าพอตอนเราตายอะร่างกายเราก็ยังเป็นประโยชน์อยู่อะ
ถ้าเราเอาไปเผาทิ้งก็เสียดาย
เลยจะบริจาคให้ทางโรงพยาบาลดีกว่า

เพราะว่าถ้ามันสร้างประโยชน์ต่อมันก็ยิ่งดีสิ
ล่าสุดเห็นบอกว่าจะไปวิ่งด้วย
จากสกลมากาลสินใช่ไหมคะ?

ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และกับพี่น้องชาวไทยนะครับ
เป็นส่วนหนึ่งในการ ทุกก้าวเพื่อชาวกาฬสินธุ์นะครับ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมก็สามารถร่วมบริจาคกับโครงการ
ทุกก้าวเพื่อชาวกาลสินได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
หรือว่าจะเป็นการร่วมวิ่งในวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคมนี้
ด้วยระยะทาง สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตร ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ใครสนใจก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมนี้กันได้นะคุณ
ก็ถือว่าหนุ่มกล้องห้วยไร่ได้สารต่อปณิธานกิจกรรมเก้าคนละเก้าตั้งนานมาแล้ว
มาจนถึงวันนี้เจ้าตัวก็ยังไม่หยุดวิ่งมีเวลาเมื่อไหร่เนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือ